ภาพนี้เขาไม่สบายใจค่ะว่าผู้ชายคนนึงเนี่ยนะโอ๊ตใส่แต่เสื้อ

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ

หวั่นเกิดอันตรายกับ ร่างกายนะครับ นี่ ใส่เสื้อตัวเดียวไม่ใส่
กางเกงเป็นผู้ชายนะครับ โทรเลยโทรเลย คือว่าใส่ผ้า
โจ้ย่างแบบนั้นบ่ย่านเขาตื่นหรือคือว่าหาเสื้อผ้าหา
โอ้โหเนี่ยคือชายเสื้อมันก็มาปิดนั่นแหละ
คุณผู้ชมแต่มันก็น่ากลัว อยู่ดี อะเห็นแบบนี้ ใส่เสื้อตัวเดียวไม่ใส่กางเกง
หรือเขาใส่กางเกงขาสั้นมาก ไม่ใช่อะมั้งดอม
มีคนเคยเห็นแล้วล่ะดอม เออไม่เพราะอะไร
รู้ไหมคนที่เขาเห็นเนี่ยคนที่เขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
คือเขาบอกว่าไม่ได้ใส่จริงเพราะตอนที่เห็นมันมี
ช็อตเราไม่ได้เอาภาพให้ดูเขายืนฉี่อยู่อะก็เลยรู้
ว่าอ๋อเนี่ยไม่ได้ใส่กางเกงขาสั้นนี่เขาเดินไปตาม
ถนนแบบนี้ค่ะถนนตรงนี้คือถนนสายบ้านหัวสะพาน
อุทยานป่าหินงามที่เทพสถิตชัยภูมินะคะผู้ชายคนนี้
เขาเดินแล้วท่าทางดูไม่ปกติแน่นอนอะทีนี้พลเมืองดี
เขาเห็นรอบแรกปุ๊บเขาขับรถย้อนไปดูอีกรอบนึง
เนี่ยมีเรียกพอเรียกเขาก็หยุดเขาก็หันมาดู
นะอืมแล้วก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นเหมือนกันว่าเอ้ย
ผู้ชายคนนี้คือใครมันเกิดอะไรขึ้นก็ไปขอยืม
กางเกงมาให้ผู้ชายคนนี้ใส่ ระหว่างที่ไปเอากางเกง
ที่บ้านเนี่ยผู้ชายคนนี้ผ่านหน้าบ้านพอดีเขาก็เรียก
เลยเอาหยุดก่อนหยุดก่อนหนุ่มเอากางเกงไปใส่หลังจาก
ใส่กางเกงเสร็จเขาเดินต่อค่ะไปชุมชนอื่นต่อชาว
บ้านเขาก็เลยบอกไงบอกว่าอุ้ยหน่วย งานมาตรวจสอบในบ้านเลขที่
ได้ไหมอะไม่รู้เขาเป็นอะไรหรือเอาตัวไปรักษาเอาไป
บำบัดหน่อยดีไหมกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับเด็ก
แล้วก็ผู้หญิงหรือนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาแถว
นั้นนี่เราไปคุยกับพลเมืองดีเนี่ยนะคะ โอ้นี่
ไม่มีกางเกงไม่มีรองเท้าด้วยนะดูไม่ค่อยปกติ